ข่าวนี้ก็เป็นความสูญเสียเช่นเดียวกันค่ะ
หลานชายเนี่ยเสพยาแล้วก็หลอนแล้วก็คลั่งนะคะ
ก่อเหตุเอามีดไปไล่ทำให้ทั้งตาและยายของตัวเองเสียชีวิตค่ะ
นี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อเช้านี้เองนะคะ
ตอนประมาณสิบโมงตำรวจก็ไปที่บ้านหลังนี้ค่ะ
เพราะว่ามีคนแจ้งบอกว่าหลานนะคะเอามีดไปทำร้ายสองตายายของตัวเองจนเสียชีวิตค่ะนะคะ
บ้านหลังนี้อยู่ที่ตำบลเชียงเครืออำเภอเมืองจังหวัดกาลสินก็ควบคุมตัวไว้ได้นะคะ
ผู้ก่อเหตุเนี่ยอายุสิบแปดปีนะคะ
แล้วในบ้านหลังนี้ก็มีผู้เสียชีวิตสองศพคือนายวันดีกับนางสุชาดา
ก็เป็นสองสามีภรรยาซึ่งก็เป็นตายายของผู้ก่อเหตุนั่นแหละนะคะ
นายสุขสรรค์ซึ่งเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านแล้วเป็นญาติกับสองตายายบอกว่า
ผู้ก่อเหตุเนี่ยเป็นหลานชายอายุสิบแปดปีเนี่ย
คนนี้นะคะมีอาการคุ้มคลั่งแล้วทำร้ายตากับยายในบ้าน
ตอนที่เขาไปถึงเนี่ยผู้ก่อเหตุยังถือมีดยืนอยู่ที่หน้าประตูบ้านอยู่เลย
แล้วก็ในวันดีก็ยังนอนหายใจอยู่เลยนะคะก็เลยบอกให้ผู้ก่อเหตุเนี่ยวางมีดลง
แต่เขาไม่ยอมก็มีการชุนละมุนยื้อแย่งมีดกันนะคะ
ผู้ก่อเหตุเนี่ยนะคะนายสุขสรรค์บอกเขาไม่ได้เรียนหนังสือแล้วก็ติดยาด้วย
ก็คาดว่าน่าจะมีอาการหลอนและคุ้มคลั่งไม่คิดว่าจะทำร้ายตายายของตนเองจนเสียชีวิตแบบนี้ค่ะ ผู้เป็นก่อเหียน แม่นครับ
ครับบ่เคยได้ยินนะครับ อืม บ่คิดว่าจะเป็นจังซี่นะครับงั้นผมก็อยู่ใกล้ๆกัน คือมิดๆ แต่มิดๆมอๆแม่ๆกันธรรมดาอยู่บ่คิดว่ามันจะเป็นจังซี่นะ ครับ เพิ่นเรียนหนังสือบ่ครับ เสาเรียนนะครับ ครับ เรียน แต่แม่เรียนยา เช้าเรียน เรียนยาบ่ครับ เรียนยา เอ่อ
ล่าสุดนะคะแพทย์ก็ให้ผู้ก่อเหตุพักรักษาตัวที่โรงพยาบาลกาฬสินธุ์นะคะ
เพราะว่าร่างกายก็มีรอยถูกของมีคมด้วยแล้วก็เดี๋ยวจะสอบสวนและนำตัวไปดำเนินคดีต่อไปค่ะ